เล่าเส้นเป็นเรื่องช่วงสุดท้ายนี้จะพาไปทานเมนูเส้นขึ้นชื่อทางภาคเหนือของไทยกันบ้าง
ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเมนูข้าวซอยและขนมจีนน้ำเงี้ยว

แต่คนเจ้าถิ่นเขาลงมาทำให้ชาวพุทธมนตรได้ทานกันเลย
อ้าวรสชาติจะล้ำขนาดไหนไปชิมกันเลยเจ้า

สองเมนูเมืองของชาวเหนือ

ลำปางเนี่ยข้าวซอยน้ำเงี้ยเขาแตกต่างจากจังหวัดอื่นไหมครับ?

เพราะว่าของแม่เอามาปรับนิดนึง

ผงข้าวซอยนี่นำมาจากภาคเหนือหมดเลย

แม่จะเคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงค้างค้างไว้หนึ่งคืน
แล้วก็ไก่แม่ก็จะหมักกะทิไว้ สี่สิบห้า นาที
เพื่อให้นุ่มเข้าไปในเนื้อไก่ค่ะ
กะทิเลยหมักไว้สี่สิบห้านาที

ส่วนเครื่องแกงเราก็ไปเคี่ยวกะทิไว้ใช่วันหนึ่ง หนึ่งคืน หนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งคืน

มันเข้มข้นแล้วก็เราพอนั่นเราก็มาผัดผัดเครื่องแกงในกะทิหัวกะทิอีกทีหนึ่ง
แล้วก็เอาใส่ลงไปแล้วก็มาเคี่ยวเคี่ยวอีกสามสิบนาที
ค่ะ โอ้โหขั้นตอนนี้ใช้เวลาวันกว่าเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่ามันมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ให้นุ่มค่ะ
แล้วก็น้ำแกงจะชุ่มอยู่ในเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่นะชิมนะนี่คือสูตรตั้งแต่คุณยายเลย ใช่ค่ะวัตถุดิบทุกอย่าง
มาจากลำปางหมด ค่ะจะมีทั้งเส้นลวกแล้วก็เส้นกรอบค่ะ มาจากลำปางหมดนะ อืมหอมมากๆเลย เคล็ดลับไก่นุ่มๆอย่าง

น้ำกะทิเพียงอย่างเดียวค่ะสิ่งสำคัญคือต้องเลือกใช้กะ
ที่สดคันใหม่ใหม่เทลงไปหมักกับเนื้อไก่ให้
ท่วมๆแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาที ให้น้ำกะทิซึมเข้าเนื้อ พอถึงเวลาทำ
แกงแม่ก็จะใส่ทั้งเนื้อไก่และน้ำกะทิที่หมักลงไป
ด้วยกันค่ะเพราะจะได้ไก่เนื้อนุ่มและกะทิที่มีรสหวานจากเนื้อไก่
นี่เนี่ยถือเป็นเคล็ดลับความอร่อยแบบดับเบิ้ลเลยนะจ๊ะจะบอกให้

ชาติจัดจ้านทุกอย่างเลยนะครับผมถือว่าเป็นข้าวซอยที่แบบว่า
ครบเครื่องจริงที่สำคัญเนื้อไก่มันนุ่มมากมากเลยนะ
แทบจะไม่มีความกระด้างเหลืออยู่เลยอะ เราส่วนมากที่เขาใช้กันก็จะเป็นน่องค่ะ
ก้อนใหญ่ใหญ่ที่เราคัดแล้วอะค่ะ ซึ่งสะโพก
แต่นี่เนื้อเนื้อนุ่มมากมากเลยแบบนุ่มมากมากจากการที่เราไป
หมักกะทิ หมักกับกะทิเอาไว้นะครับผมถือว่าข้าวซอยรสจัดทีเดียวเลยล่ะ
น้ำเงี้ยวนี่นะคะ ก็จะมี เครื่องแกงก็มาจากที่ลำปางเหมือนกันค่ะ
ผม เอ่อมันจะหอมในนี้จะมีเครื่องเทศของภาคเหนือค่ะ
ครับ ถั่วเน่าอ่า ดอกงิ้ว มีถั่วเน่า แล้วก็มี
ลูกผักชีค่ะ เอ่อรากผักชี ค่ะ ลูกผักชี รากผักชี
อันนี้เราทำนานไหมครับอันนี้ เอามาโขลกไว้ อ่าฮะ ใช่ค่ะเอามาโขลกหน่อย พริกนะคะ
แล้วก็ใส่ถั่วเน่าแล้วก็ดอกเงี้ยวเนี่ยค่ะก็มาจากลำปางเหมือนกัน ครับผม
เงี้ยวนี่ต้องเอามาแช่น้ำ ค้างคืนเหมือนกันแล้วก็มาต้มให้นุ่มค่ะ อืม อืม
ปกติมันจะเหนียวใช่ไหมคะ ก็ต้มก่อน ใช่ เนื้อเนื้อล่ะเนื้อสัตว์เรามีอะไรบ้าง
สัตว์มีกระดูกหมูซึ่งที่ร้านเราเป็นทั่วไปก็จะใช้กระดูกที่ติด
ที่มีกระดูกใช่ไหมคะครับอันนี้ของแม่นี่จะใช้แบบกระดูกแก้ว
กระดูกแก้ว เอาปกติมันต้องมีกระดูกก็ต้องคลายกระดูกทิ้ง ที่ไม่มีกระดูกติดอะค่ะ
อันนี้กินไม่ได้ทั้งชิ้นเลยอันนี้ไม่ต้องคายเลย ค่ะแล้วก็มีเลือดไก่
มีเลือดไก่มีตีนไก่ด้วย มีขาไก่ด้วย มีขาไก่ค่ะ มะเขือเทศ
แล้วก็มะเขือเทศนะครับผมดูแล้วน่าจะรสจัดจ้านเหมือนกัน อันนี้เป็นสูตรของลำปางค่ะ
ลำปางนี่จะทานรสจัดกว่าทางเชียงใหม่เชียงราย จะไม่ไม่ไม่ไม่เน้นเผ็ดมากค่ะ
เน้นเผ็ดมาก คือคนภาคกลางจะทานได้สบาย นิดนึง แต่เผ็ดเหมือนกันนะ
น้ำเงี้ยวนี่จะหอมกลิ่นมะเขือเทศใช่ค่ะเพราะใส่มะเขือเทศสดสดจะมีกลิ่นของมะเขือเทศหอมหอมขึ้นมาเลยนะครับ
ส่วนขนมจีนที่เราใช้เส้น เส้นสดทำไมถึงใช้เส้นสด เส้นสด อ่าเส้นหมักเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นสีขุ่น อืม
แล้วมันจะเส้นมันจะไม่น่าทานนะคะแม่เลยใช้เส้น เลยใช้เส้นสดดีกว่านะนี่มาเปิดที่นี่ได้กี่ปีแล้วเนี่ย อ่า
ยังเพิ่งจะเปิดยังไม่ถึงปีค่ะ ไม่ถึงปีใครชักชวนมาเปิดแล้วเนี่ย พอดีที่บ้านชอบทำอาหารเหนือทานอยู่แล้ว อืม
แล้วลูกเขาอยากทำคาเฟ่ค่ะ แม่ก็อยากทำร้านอาหาร ลูกอยากทำคาเฟ่ อ๋อต่างคนต่างอยากทำ
คือลูกอยากทำร้านกาแฟ แต่แม่ทำอาหาร ใช่ ใช่
ก็เลยอ่าสองคนมารวมกันแล้วกัน คนหนึ่งทำอาหารเหนือคนหนึ่งทำกาแฟขาย ใช่ ค่ะ
อาหารเหนือเรามีหลายเมนูไหมครับนอกจากสองเมนูนี้ มีข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยว
แกงฮังเล อืม อ่าลาบคั่วค่ะ อืม ค่ะ ก็คืออาหารเหนือที่ยอดนิยมของชาวกรุงเทพทั้งนั้นแหละ
แล้วก็ไก่ไก่ทอดมะแขวนก็ก็อร่อยค่ะ ปกติเขาจะทอดกระเทียมพริกไทยใช่ไหม ไก่ทอดมะแขวน
ของแม่จะใช้เครื่องเทศของทางเหนือคือมะแขวนที่มันเป็นเหมือนพริกไทยของภาคกลาง
อ่าอยู่ตรงบ่อน้ำมันคาเฟ่ค่ะสายพุทธมณฑลสายสองค่ะ
พุทธมนตรสายสองอยู่ใกล้ใกล้อะไร ใกล้กับซีมิลันค่ะ
เปิด เอ่อ สิบเอ็ดโมงปิดสามทุ่มค่ะ

นี่ทำเพราะชอบเลยนะทำเพราะรักในการทำอาหารเลยนะครับผม เพราะว่าทานอาหารเนประจำเลยค่ะ ใครที่ผ่านมา
พุทธมนตรสายสองนะครับก็ลองแวะมาทานอาหารเหนือแท้ๆนะครับที่โนเวมเบอร์คาเฟ่

บ้างใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าพุทธมณฑลอยู่ใกล้

มาต้องรีบมาค่ะส่วนสัป
ดาห์หน้าเราจะพาไปตะลุยย่านคลองเตยกันบ้าง ที่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติแบบไหนให้ได้ทาน อย่าลืมติดตามชมนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป